ปลาเชิญที่หน้าจอทีวีตอนนี้มีงานแล้วฮะ
มีงานอยากจะขอให้หมอปลาช่วยครับคุณแม่ท่านหนึ่ง
จังหวัดสุรินทร์คุณแม่ท่านหนึ่งเนี่ยบอกว่าหมอปลาอยู่ไหน
ช่วยหน่อยเพราะว่าลูกชายลูกชายคุณแม่เจอปอบสิง
ปอบสิงแต่ว่าก่อนหน้านั้นต้องอธิบายก่อนว่าลูกชายคุณแม่เนี่ย
ติดยาเสพติดนี่ไงอาการหลอนอาการข้างหรือเปล่าไม่ใช่
เพราะว่าอาการผีเข้ามันดูจากสายตาดูจากสายตาและดูจากลิ้น
ตะวัดไปตะวัดมายังไม่พอเลือดเลือดพูดอย่างนี้เลยเหมือนในหนังเลย
คุณแม่เลยบอกหมอปลาอยู่ไหนช่วยลูกคุณแม่ทีครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็ทุกข์นะจ๊ะ
เพราะว่าไปทำงานมาแม่ไปเกี่ยวย่ามาแม่ก็เห็นบ้านเป็นอย่างนี้นะ
กระติกน้ำก็ไม่มีกิน

บอกว่าแม่ไม่ดูแล้วไม่รักษาแล้วแม่ท้อ ยิ่งรักษาก็ยิ่งหนักกว่าเก่านะจ๊ะก็ขอให้หมอปลา

คุณแม่ทิพย์วันยกมือไหว้เลยนะไหว้ผ่านสื่อมวลชนเลย
ให้ตามหมอปลาให้หน่อยหมอปลาอยู่ไหนมาช่วยคุณแม่ทีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
หมู่บ้านอุดมอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์อยู่ที่ชุมแสงนะฮะ
ชุมแสงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์คุณแม่ทิพวรรณเนี่ย
ลูกชายคุณแม่ชื่อชาญชัยชาญชัยอายุยี่สิบเอ็ดปี
ถูกผีปอบเข้าสิงแม่ยกมือท่วมเลย

ชาญชัยเวลาผีมันเข้าแล้วมันอารวาสอะ

ประตูไม้หนามันถีบปุ้ง พังเลยฮะ
ประตูพังคาเท้าลูกชายเลย
แต่จริงคุณแม่ก็พยายามอธิบายว่าก่อนหน้านั้นจริง
จริงคืออะไรจริงคือลูกชายติดยา

อาการคลั่งยาหลอนยาลงแดงยาหรือเปล่าไม่เกี่ยว
รักษาหายแล้ว ลูกชายคุณแม่ยืนคุณแม่ยืนยันว่าลูกชายเนี่ย เหรอคะ
รักษาหายแล้วหลังจากหายเป็นปกติดี
จนกระทั่งมีวินาทีสำคัญอ้าวเฮ้ยมีอาการแปลกเกิดขึ้น
วันดีคืนร้ายมีอาการคลั่ง
อาการคลั่งตาขวางไล่ทำร้ายคุณแม่ไล่ทำร้ายน้อง
อารวาสจนข้าวของพังแต่อาการมันหนักขึ้นเรื่อย
และบอกว่านี่น่าจะเป็นอาการจากผีเข้าแลบลิ้นปลิ้นตา
คืออาการข้างเข้าใจคุณแม่ก็เข้าใจก็ดูข่าวดูรู้จักหมด
แต่อาการแลบลิ้นปิ้นตาคนข้างยามันจะปิ้นตาทำไม
บลิ้นปิ้นตาและถามหาของสดตลอดเวลา
เลือดสดเนื้อสดตับสดอะไรอย่างนี้
พูดแบบนี้ตลอดแม่บอกมันใช่แล้วอะ
อย่างนี้ลูกชายมันไม่ได้ไปเกี่ยวกับอาการคลั่งยาแล้ว
น่าจะเป็นอาการผีเข้าแน่
คุณแม่ก็เลยพาลูกชายพาชาญชัยไปหาหมอผีก่อนนะ
พาไปหาหมอผีคือยืนรู้เลยพาไปหาหมอผีก่อน
หาหมอผีเสร็จหมอผีก็ไล่ผี
ไม่ไปว่ะไอ้ผีไม่ยอมไป

ไปหาหมอธรรมดานั่นแหละไม่ต้องหมอผีหรอก
พาไปหาหมอธรรมดาหมอธรรมดาก็บอก

พาไปหาร่างทรงร่างทรงบอกว่าชาญชัยเป็นคนจิตอ่อน

ผีสางนางไม้เข้าสิงร่างง่าย
ง่ายกว่าคนทั่วไปชาญชัยเป็นคนแบบนี้
และตอนนี้ที่อยู่กับชาญชัยไม่ใช่ผีสางนางไม้ธรรมดา

ผีตายโหงอยู่ในร่างของชาญชัย
ดังนั้นเนี่ยอาการแบบนี้ไม่ธรรมดานะฮะ

แม่ก็เลยบอกเฮ้ยมันสอดคล้องกัน
วันที่ไปหาร่างทรงยังไม่ได้พูดอะไรกับร่างทรงสักคำเลย

ฝันว่ามีชายร่างดำมายืนอยู่ในบ้าน
ยืนอยู่แบบนี้ก็เลยสอดคล้องว่า
มันน่าจะเป็นพวกผีตายโหงหรือเปล่า
อดคล้องกับแม่ที่ว่าอย่างนั้นนะฮะ

ทาเวทฮะมีหมดในบ้าน
ต้นว่านไพรท้าเวชสุวรรณ
ผ้ายันกันผีชุดบายสีโต๊ะหมู่บูชา

ขนานทุกแขนงทุกวิธีการ
ปีกว่าฮะสองปีเหรอแม่
ปีกว่าลูกชายไม่มีท่า
ว่าอาการจะดีขึ้นแต่ประการใด

คุณแม่ก็เลยวอนหมอปลาช่วยลูกแม่ทีนะฮะ
ถ้าหมอปลาได้ยินแล้วก็จะมีการติดต่อกัน